เขาจะมาตรวจสอบแล้ว
จะมาติดตามความคืบหน้าความพยายาม
การแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย

ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้ว

ค่ะ เช้าวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ

ติดตามความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่
ในการปฏิบัติงานในระบบตรวจสอบ
ย้อนกลับนะคะของสัตว์น้ำค่ะ

รวมถึงช่วงบ่ายค่ะจะเป็นการตรวจสอบ

แล้วก็เรือที่เป็นสัญชาติต่างชาติ
ที่จะมาเทียบท่าที่ไทยค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ลงพื้นที่จุดแรกที่องค์การสะพานปลา

ตรวจสอบความเข้มงวดในการปฏิบัติงาน
ของเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพทั้งเจ็ดหน่วยงาน

การแจ้งเข้าออกเรือประมงที่เทียบท่า
โดยกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บูรณาการฐานข้อมูลของแรงงานต่างด้าว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ประมงไทยที่แม้จะเริ่มนำเครื่องชั่ง

ทำให้การตรวจสอบความเชื่อมโยงของสินค้าทะเล

ต้องคุมราคาเครื่องชั่งไม่ให้ราคาสูงจนเกินไป

ให้มีเสถียรภาพมีความน่าเชื่อถือ

จะตรวจสอบไปถึงสายการผลิตที่ปลายทาง
คือโกดังหรือโรงงานเก็บสินค้า

ด้านประมงและทะเลของสหภาพยุโรป

ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้

ในการทำประมงผิดกฎหมาย

จะลงพื้นที่ไปในอำเภอพระประแดง

เพื่อไปตรวจสอบสินค้าประมงนะคะ
โดยเรือสัญชาติต่างชาติค่ะ